ท่านประธานที่เคารพครับผมจิรัฏฐ์ทองสุวรรณผู้แทนราษฎรฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับ
ท่านประธานครับหลังเลือกตั้งมาผมคิดว่านี่ก็เป็นสิ่งแรกสิ่งเดียวที่ผมเห็นถึงความจริง
ความจริงของรัฐบาลชุดนี้ นั่นคือเจ็ดกระดาษเจ็ดแผ่นนี้นะครับ
ที่เป็นคำแถลงนโยบายของท่าน เพราะ เมื่อวานท่านนายกคงไม่ได้ยืนแถลงเพื่อเป็นการโฆษณาอยู่แล้ว
มันอันนี้ของจริงแน่ๆและของจริงของท่านมันมีแค่นี้ นี่คือตัวตนของท่านนี่คือเจตจำนงของท่าน
นี่คือความตั้งใจของท่านอย่างแท้จริงมันมีแค่นี้ แต่ที่ผมอ่านแล้วขัดใจครับท่านประธาน
คือเรื่องของการปฏิรูปกองทัพ คือเจ็ดแผ่นเนี่ยมันก็น้อยมากอยู่แล้ว
แต่จะหาคำว่าปฏิรูปกองทัพเนี่ยโหหาอีกพักใหญ่ครับเพราะมันแทบจะไม่มีเขียนไว้
เราเลือกตั้ง เราเราเราแค่เลือกตั้งชนะแล้วก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้นะครับ
คืออย่างนี้นะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยพูดเรื่อง กองทัพใช่ครับ เดิมเอา
แต่ว่าแต่เพื่อไทยก็พูดพูดมาก่อนเราด้วยก่อนจะมีก้าวไกลก่อนจะมีอนาคตใหม่ด้วยซ้ำ
เราเลือกตั้งมาเราชนะนะครับแต่เราจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
ท่านเลือกตั้งมาชนะแต่โดนทหารยึดอำนาจ
กลับมาเลือกตั้งอีกรอบนึงโดนยึดอีกรอบนึงอีกสองรอบติดเลย
เราก็คิดว่าท่านจะเป็นแกนนำเป็นแนวหน้าในการปฏิรูปกองทัพ
เป็นหัวหอกที่จะแก้ไขปัญหาประเทศเรื่องนี้
แต่ท่านเชื่อไหมครับ เจ็ดแผ่น สิบสี่ หน้า ไม่มีคำว่าปฏิรูปกองทัพอยู่ในนี้เลยสักคำเดียว
คืออะไรครับท่านประธาน รัฐบาลข้ามขั้ว

จริงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของกองทัพอย่างเดียวจริงๆมันก็ทั้งฉบับแหละ
คือสำหรับผมมันกลวงมากมันเบามาก แล้วมันก็สั้นอีกต่างหาก
อ่านแล้วไม่รู้ท่านจะทำอะไรไม่รู้จะไปซ้ายไปขวา
นโยบายจำนวนมากที่ท่านเคยพูดไว้ท่านลืมมันไปหมดแล้วท่านไม่เขียนไว้ในนี้เลย
คือถ้าจะลืมง่ายขนาดนี้ผมแนะนำท่านลืมอีกเรื่องหนึ่งสโลแกนครับ
คิดใหญ่ทำเป็นเนี่ย นี่ไม่ได้คิดใหญ่เลย
แล้วถ้ายังทำไม่เป็นอีกเนี่ยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
ท่านประธานครับสิบสี่หน้านี้ ไม่มีคำว่าปฏิรูป
แล้วก็ท่านนายกได้ให้สัมภาษณ์เมื่อไม่นานมานี้ขอสไลด์ขึ้นนะครับ
ไม่อยากใช้คำว่าปฏิรูปแต่เป็นการพัฒนาร่วมกัน
ผมเห็นแล้วก็ไม่มีความหวังแล้วครับจบแล้วครับอีกสี่ปี
ลุ้นกันใหม่ คือคำว่าปฏิรูปกับคำว่าพัฒนาร่วมกันเนี่ย
มันคนละความหมายนะครับมันใช้แทนกันไม่ได้นะครับ
ที่ขัดใจสุดท่านประธาน คือ เอ่อ ท่านเอาท่านสุทินมาเป็นรัฐมนตรี
ท่านสุธินเป็นคนที่ผมเคารพชื่นชมเป็นการส่วนตัวนะครับ
แล้วก็ เห็นท่านจะต้องมารับบทบาทตรงนี้ผมก็รู้สึกอเนจอนาถใจแทนท่านจริงๆ
ผมก็แอบเสียใจนะครับที่พอเห็นท่านสัมภาษณ์แล้วก็ เราก็ไม่มีหวังจริงๆ
ท่านประธานครับยิ่งการสัมภาษณ์ครั้งล่าสุดขอสไลด์อีก อ่า
ท่านสุทินบอกว่ากองทัพตั้งใจจะทำอยู่แล้วพอมีคนถามเรื่องลดจำนวนนายพล
ท่านบอกตั้งใจจะทำอยู่แล้วเขามีแผนลดในปีเจ็ดสิบ
ผมอยากรู้ท่านเชื่อได้ยังไง ผมไม่รู้ท่านเชื่อได้ยังไง
ท่านคิดว่าเขาจะไม่โกหกท่านเหรอครับ
ท่านคิดว่าคนที่เขาส่งมาเดินดูแลความปลอดภัยท่านเนี่ยเขามาดูแลความปลอดภัยท่านจริงครับ
หรือเขามาดูท่านไม่ให้เป็นภัยกับเขา

ในขณะที่อเมริกาเรามีนายพลหกร้อยห้าสิบคนครับ
เรามากกว่าเขาสามเท่าถ้านับแค่พลเอกนะครับ
พลเอกเนี่ยเรามีประมาณร้อยกว่าคนหน้าถัดไปครับ
อเมริกามีอยู่ สี่สิบ คนครับ

เราก็มากกว่าเขาตั้ง สองจุดห้า เท่าอีก หมายความว่าไงครับ

ปีห้าเก้าอันนี้โฆษกนะครับโฆษกกลาโหมบอกว่า

ตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง ถึง เจ็ดหนึ่ง เนี่ย ยี่สิบ ปีก็เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ท่านก็ตกเลขเพราะมันไม่ได้ลดต้นลดดอกนะครับ
มันมันไม่ลดมันไม่ลดอัตราคงที่นะครับ

ท่านบอกว่ามีจำนวนในพลอยู่เจ็ดร้อยหกสิบแปดคนทางด้านซ้ายมือครับ
เพราะฉะนั้นในปีเจ็ดหนึ่งก็จะเหลือสามร้อยแปดสิบสี่คนใช่ไหมครับ
เมื่อไม่กี่เดือนนี้ครับพฤษภาที่ผ่านมา
โฆษกคนเดียวเอ่อคนใหม่ พันเอกจิตนาถ
ท่านบอกว่าจำนวนในพลกองทัพไทยเนี่ยน่าจะราวๆ หนึ่งพัน คน
แล้วก็จะมีแผนอะไรตามที่ท่านพูดนั่นแหละครับ
ตามที่ท่านรัฐมนตรีได้บอกนั่นแหละ
จาก เจ็ดร้อยหกสิบแปด ผ่านมา เจ็ด ปีเป็นพันคน

ท่านประธานผมอภิปรายไว้เมื่อครั้งที่แล้ว

และท่านก็เอาเนื้อหาที่ผมอภิปรายไปใช้ในการสรุปด้วย

จำนวนมากเลยที่ได้ ชี้แจงไป

เจ้าพ่ออสังหาตัวจริงคือกองทัพบกนะครับ
ธุรกิจกองทัพมีอะไรบ้างครับเคยพูดไปแล้วโรงแรมห้าดาว
ไม่ใช่ ห้าสิบ ที่แล้วครับ ตอนนี้ผมอัปเดตเป็น แปดสิบ ที่แล้ว
ปั๊มน้ำมันปตทหนึ่งร้อยห้าสิบแห่งให้เช่าพื้นที่ในปั๊มกำไรมหาศาล
สนามกอล์ฟเจ็ดสิบสี่สนามสนามม้าสนามมวยบลาบลาเต็มไปหมด
สวนปาเหมืองหินโรงไฟฟ้าโรงผลิตน้ำปลาปลาห้องเย็น
แต่วันนี้มีมากกว่านั้นครับสิ่งที่ผมยังไม่ได้พูด

ยังมีสถานีวิทยุอีกหนึ่งร้อยยี่สิบหกช่องที่ผมก็ยังไม่ได้พูด
ยังมีแท่นขุดเจาะน้ำมันที่เชียงใหม่ที่ผมก็ยังไม่ได้พูดขอ
ขอโทษครับขอกลับไปอีกทีขออีกหน้าหนึ่งครับ
ท่านทราบไหมครับว่าทหารไทยเราเป็นนักขุดด้วย
คนขายเครื่องจักรบอกกับผมว่า ลูกค้าเขาทุกคนที่ซื้อเครื่องจักรไป
เปิดใช้งานเครื่องจักรยี่สิบสี่ชั่วโมงหมดมีที่เนี่ยแหละที่ซื้อไปใช้แค่แปดชั่วโมงต่อวัน
เท่านั้นยังไม่พอครับท่านประธาน โรงพยาบาลกองทัพมีโรงพยาบาลอีกห้าสิบเจ็ดที่
กำไรโรงพยาบาลนี่มันก็เยอะนะครับ ไม่รู้เงินไปไหนหมด
ธุรกิจมิวเซียมทำธุรกิจมิวเซียมด้วยนะครับ
มีธุรกิจมิวเซียมพิพิธภัณฑ์อีก หกสิบสี่ ที่ทั่วประเทศ
มีการมีมีธุรกิจปลูกผักขายชื่อว่าทหารพันดี ท่านอาจจะเคยได้ยิน
ก็คือใช้พื้นที่ที่มีนั่นแหละเอาไปปลูกผักด้วยค่าแรงก็ฟรี
เมล็ดพันธุ์ก็ฟรีน้ำก็ฟรีเครื่องยนต์เอ่อรถรถยนต์ที่ใช้ก็ฟรีน้ำมันฟรี
แล้วก็เอาผลผลิตไปขายในตลาดนัดแข่งกับแม่ค้าพ่อค้า ในราคาที่ถูกกว่า

แล้วแม่ค้าพ่อค้าก็ ก็ต้องรอวันที่ท่านไม่มาเขาถึงจะขายได้ใช่ไหมครับ

ยังมีอีกครับท่านประธาน อันนี้กำลังมาเลยเพราะว่ากำลังโปรโมทหนัก
เป็นนโยบายของผบทบนะครับที่พัฒนามาจาก สำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยว
ดำเนินงานโดยสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬากองทัพบก
ไม่ได้อยู่ในกระทรวงท่องเที่ยวกีฬานะครับอยู่ในกองทัพบก
จริงๆไม่ได้มีแค่แค่แค่แค่ที่เดียวนะครับแทบจะทุกกรมมีกรมส่งเสริมการท่องเที่ยวหมด
กรมส่งเสริมการท่องเที่ยวทหารราบกรมส่งเสริมการท่องเที่ยว ทหารช่างทหารพระมีกรมส่งเสริมท่องเที่ยวกันหมดเลย
แล้วก็ทุกกองทัพไม่ว่าจะทัพเรือบกอากาศ น่าจะเกิน สิบ ยี่สิบสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวแน่ๆครับ
เขาทำอะไรครับเขาก็เอาที่ดินที่เป็นของกองทัพนั่นแหละ เปิดเป็นปรับปรุงให้มันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
กว่าแห่งทั่วประเทศเพื่อเปิดให้ประชาชนเข้าไปใช้
กว่าแห่งทั่วประเทศนะครับ ทำมานานแล้วด้วย
ด้านบนซ้ายมือเป็นการร่วมมือกันระหว่าง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกับ ทบ.
ซึ่ง งบประมาณในการปรับปรุงสองร้อยกว่าที่นี้ก็เป็นงบประมาณจากกระทรวงท่องเที่ยวนะครับ
คือจะให้คนมาเที่ยวที่ตัวเองยังเอางบคนอื่นด้วยนะครับ
แล้วก็เนี่ยแหละครับซื้อกระจายเลยครับซึ่งผมไม่ทราบจริงๆว่าซื้ออะไรไปบ้าง
แต่มันเยอะมากๆแน่ๆเพราะว่าแต่ละท่านท่านจัดเต็มหมด
มีวิชาเอาตัวรอดด้วยนะครับ สอนเราให้ใช้ให้เราไปใช้ชีวิตในป่า
เผื่อวันหนึ่งเราอาจจะหลงป่าใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ
วิชาพิษวิทยาก็คือสอนให้เอางูมากัดกัดเราเล่น
เราจะได้ต้านพิษได้ในอนาคต ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคืออะไร
แหล่งท่องเที่ยวในเขตทหารมีทุกที่ สองร้อย ที่ที่ผมบอก
น่าจะเป็นตัวเลขเมื่อสองปีที่แล้วด้วยซ้ำนะครับ
แผนพัฒนามีทุกปี แต่ภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับท่านประธาน
นี่ไม่ใช่เหรอครับหน้าที่ของทหาร
แล้วไปทำอะไรครับ อีกอีกกิจการนะครับ
ลุมพินีโอ้โหผบทบตอนนั้น สั่งปลดน
นี่นั่นแทบจะปิดแล้วก็บอกว่าไม่เอาแล้วไม่อยากทำแล้ว

วันนี้ผบทบคนใหม่ก็ทำอย่างนั้นแหละครับ
เอาเอกชนมาทำแทนไปทำสัญญากับเขาเรียบร้อย

ไม่ไม่ได้ทำสัญญากับธนารักษ์นะครับ
แล้วก็ตั้งศูนย์ใหม่ขึ้นมาศูนย์พัฒนา เมื่อสักครู่นะครับผมอ่านไม่ทัน
ยังไม่พอครับมีอีกศูนย์หนึ่ง ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกมวยไทยลุมพินีอะมีอีกศูนย์หนึ่ง
ศูนย์การท่องเที่ยวเชิงกีฬาวัฒนธรรมการต่อสู้ป้องกันตัว
คนละอันกับเมื่อกี้นะคนละอันกับไอ้ท่องเที่ยวและกีฬาด้วยนะอ้าวไม่เป็นไรคนละจังหวัดกันไม่เป็นไร
ศูนย์การเรียนรู้ฝึกอบรมศิลปะมวยไทยอะแย่งงานกรมพละศึกษาแล้ว
พิพิธภัณฑ์มวยไทยไปกันใหญ่ละไม่รู้ไม่รู้กองทัพนี่ไปเก่งเรื่องมวยไทยมาจากไหน
มีการอนุมัติให้แข่งร่ายรำมวยไทยด้วย ตั้งแต่เอาบัวขาวไปรำที่หัวหินมานี่ก็คือจัดหนักเลยทีนี้งบประมาณ
ทำมวยไทยนี่คือนโยบายนะครับให้เป็นกีฬาประจำชาติไทยคิดว่าตอนนี้มันเป็นกีฬาประจำชาติอะไรกันครับเนี่ย ถึงต้องทำเนี่ย
แผนเผยแพร่มวยไทย เผยแพร่ให้ใครครับ ใครก็รู้จักมวยไทยทั้งนั้นอะ มันงบประมาณเท่าไหร่เนี่ยครับ เผยแพร่เพื่ออะไรเพื่อขยายผลไปยังชุมชนรอบค่ายทหารและประชาชนโดยทั่วไป
ยังไงอะผมนึกไม่ออกอะมันไปถึงประชาชนยังไงอะ ว่างมากครับปัจจุบันนะครับไม่มีการเล่นการพนันในสนามมวยแหมผมอยากจะหัวเราะเป็นภาษาฝรั่งเศส
สนามมวยไม่มีการพนันแล้วมันจะเป็นสนามมวยยังไงครับ เขาแค่ไม่เขาแค่ไม่แทงมวย หน้าสนามเท่านั้นเองเขาแค่แทงในโทรศัพท์
แต่มันไม่ได้แปลว่ากิจการสนามมวยของท่านมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการพนันท่านหนีไม่พ้นคำว่าทหารเปิดบ่อนหรอก
นี่คือกองทัพเปิดบ่อนชัดๆขอขออนุญาตขอกลับไปนิดนึงครับ
ทำไมถึงหัวเกรียนๆกันหมดรู้ไหมครับ เพราะต้องเกณฑ์คนเกณฑ์กำลังพลมานั่งดู
เพราะถ้าหากว่าจำนวนลูกค้าเนี่ยที่เป็นประชาชนมันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่
มันจะเข้าข่ายที่จะเป็น สวัสดิการเชิงธุรกิจเชิงพาณิชย์
ซึ่งยังไงมันก็เกินเพราะท่านเปิดให้เข้าให้กำลังพลเข้ามาชมฟรีแค่ตอนกลางวัน
ตอนเย็นท่านก็ให้ประชาชนทั่วไปเข้า ท่านท่านเลี่ยงไม่พ้นหรอกครับ
ไม่ต้องหัวหมอธนารักษ์ต่างหากที่ไม่ยอมทำอะไรเลย
นี่คือนโยบายหลักของผบทบครับนโยบายสนามมวยปลอดการพนัน
ซึ่งผมบอกไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็มีสามแผนปฏิรูป
ท่านน่าจะเปลี่ยนเป็นคำว่าพัฒนาร่วมกันนะครับ
นี่คือก้าวร้าวมากนะครับเนี่ยมีความเป็นติ่งส้มมากเลยนะครับ
เรือดำน้ำครับท่านประธานเรื่องที่ผมจะต้องรีบทวงถามก่อนเวลาจะหมด
ท่านจะเอาไงครับ เครื่องยนต์ ก็คือของจีนไม่มีใครเคยใช้มาก่อน
เขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับเยอรมัน เอายังไงครับ
ตอนเราเซ็นสั่งซื้อเรียบร้อยเนี่ย เยอรมันถูกจับได้ว่าแอบขายให้จีน
ก็เลยเลิกส่งให้จีน แล้วเราแล้วเราซวยใช่ไหมครับ
ที่ท่านสื่อสารกันมากองทัพเรือสื่อสารเหมือนเราซวยอย่างนั้น
ไม่ใช่บริษัทคนขายที่ซวยไม่ใช่เรา
หมดหมดสัญญาไปแล้วสี่สิบเดือนนะครับถ้าถ้าจะต่อสัญญาต้องเข้าคอรมอ.
ท่านสุทินท่านจะเป็นคน ท่านจะเป็น messenger ถือเอกสารฉบับนี้
จากสภากลาโหมไปให้ครม.อนุมัติเพื่อแก้ไขสัญญาใช่ไหมครับ
เพราะถ้าอนุมัติแก้ไขสัญญาคนรับผิดชอบคือคอรมอทันทีนะครับ
ผบทรคนเก่าเขาทิ้งอุจจาระไว้ให้แล้วนะครับถ้ายังจะรับก็แล้วแต่ท่านนะครับ
เอางบไปจนได้ปีที่แล้วแต่อเมริกาไม่ขายครับทำไง
ท่านสัญญาไว้นะครับผบทอคนก่อนว่าจะคืนงบประมาณ
แต่มีข่าวครับว่าดูท่าแล้วจะเอาไป ไปดาวกริพเพนสามลำเพราะราคามันพอดีกันเลย
เรื่องนี้ต้องเข้าสภานะครับไม่ใช่โอนงบประมาณกันมั่วซั่วแบบนี้นะครับ
ยังไงโอนต้องผ่านสำนักงบซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของท่านนะครับ
อย่าให้อย่าให้กองทัพทำอะไรโดยที่ไม่ผ่านสภานะครับ

ตะไคร่ขึ้นเพียงขึ้นเต็มหมดแล้วเรือ
จะรู้ไหมเนี่ยว่าสรุปแล้วมันเป็นอะไรมันเกิดจากสาเหตุอะไรถึงล่ม
งบประมาณถูกจัดสรรให้แล้วนะครับสองร้อยล้านบาทในการกู้เรือครั้งนี้
แล้วก็กองทัพเรือครับก็ไปเปิดประมูล
มีคนมา ยื่นซองประมูลเต็มเลยครับ
เขานัดยื่นซองประมูลวันที่ ยี่สิบห้า ครับ
สิงหาที่ผ่านมาเวลาเก้าโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง
ก็ มีคนมายื่นเยอะเลยครับ สิบห้า สิบหก เจ้าครับ

มาเป็นบรรทัดสุดท้ายเลยและแถมมาวันที่ยี่สิบแปดด้วย
แต่ว่าเจ้าหน้าที่จะเซ็นรับรองให้ครับ
เซ็นรับรองให้ไม่พอยังขีดเส้นใต้ว่าไม่มีใครมาต่อได้อีกแล้วด้วย
ทั้งที่เขารับซองวันที่ ยี่สิบห้า แค่วันเดียวถึงสี่โมงครึ่ง
ผมก็เลยอยากรู้ว่าบริษัทนี้มันเป็นใครวะ
ยังไม่ทันได้รู้เลยครับอยู่ดีผบทร ยกเลิกการประมูลแล้วครับ
แค่ให้คนที่เคยยื่นซองยื่นเข้าไปใหม่ในราคาเดิม
หมายความว่าอะไรท่านประธาน ผบทร กำลังทำอะไรครับ
ท่านมีเจตนาอะไรอยากจะควบคุมผล ของการลงไป ตรวจสอบไอ้กู้ซากเรือใช่ไหมครับ

อยากจะควบคุมอยากจะคอนโทรผลของการตรวจสอบใช่ไหม
แล้วท่านมีหน้าที่จะต้องปกป้องผบทรคนก่อนนะอันนี้ผมเข้าใจ

ผบกรเนี่ยกองเรือยุทธการไม่เคยได้ขึ้นมาเป็นผบทรนะครับนี่ท่านได้ขึ้นมานะ
สุดท้ายก็ไปเจอครับท่านประธานอ๋อบริษัทนี้ ที่มาประมูลที่หลังสุด
เพิ่งจดจัดตั้งมาเมื่อวันที่เก้ามกราที่ผ่านมาครับ จะมารับงานสองร้อยล้านแล้ว
ที่แน่ๆคือกรรมการ นามสกุลเดียวกับผบสสเลยครับ

คือนี่เส้นใหญ่มากนะครับถึงทำแบบนี้ได้

หนังสือที่บริษัทบริษัทนี้ได้ชี้แจงไปยังผบทรทำหนังสือถึงผบทรโดยตรงเลยนะครับ
ทำหนังสือวันที่ สอง มกราคม หกหก ครับ

นี่ครับจดบริษัทวันนี้ต้องเสร็จงานเมื่อวานนี่เป็นอย่างนี้ครับ

นามสกุลเดียวกับผบสสคนใหม่นะครับเป็นคุณหญิงนี่แหละ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าท่านรัฐมนตรีท่านมีอำนาจพอที่จะเข้าไปจัดการเรื่องนี้หรือเปล่า
ท่านมีอำนาจพอที่จะเข้าไปแก้ไขเข้าไปปฏิรูปหรือเข้าไปปรับเปลี่ยนอะไรสักเล็กนึงก็ยังดีบ้างได้หรือเปล่า
ท่านไม่มีท่านไม่กล้ามีปากมีเสียงอะไรกับเขาหรอกครับท่านไม่กล้าแม้แต่จะค้านอะไรด้วยก็ตาม
ท่านทำได้อย่างเดียวคือรับคำสั่งจากสภากลาโหมแล้วก็ไปส่งต่อให้ครม.อนุมัติ
นั่นคือสิ่งที่ท่านทำได้ ผมหวังว่าท่านจะไม่เสียหายไปมากกว่านี้นะครับ ชื่อเสียงที่ท่านก่อสร้างมาตลอดหลายสิบปี
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้ท่านตอบคำถามที่สังคมสงสัยอย่างเช่นเรื่องของเรือดำน้ำจะเอายังไงท่านบอกว่าเรือดำน้ำเนี่ยเดี๋ยวมีคำตอบแล้วเดี๋ยวรอหลังแถลงนโยบายเดี๋ยวจะบอกทำไมไม่บอกเลยผมไม่เข้าใจ
กลัวกลัวอะไรครับเดี๋ยวติดคอนะครับอมไว้อะ ผมงงมากเก็บไว้ทำไมนี่มันผลประโยชน์ประเทศชาติถ้าทำไมไม่บอก ก็ท่านไม่ชัดเจนแบบนี้ไม่ตรงไปตรงมาแบบนี้ถึงแพ้เลือกตั้งอะ
ผิดกฎหมายแทบจะทุกฉบับผิดประเภททุกอย่างธุรกิจที่ทำอยู่

ผมฝากด้วยนะครับไม่งั้นหนึ่งห้าเจ็ดมาแน่ครับท่านนายกขอบคุณครับ